ต่อกันที่อีกหนึ่งดราม่าค่ะเป็นดราม่าของพี่ธัญญาธัญเรศ
ก่อนที่จะเล่าข่าวเนี่ยขอเตือนคุณผู้ชมกันก่อนนะคะว่า
ฉายาเมียหลวงลวงสังหาเนี่ยไม่ได้มาง่าย
เพราะฉะนั้นอย่าทำให้แม่เดือดค่ะคุณผู้ชมค่ะ
พี่ธัญญาองค์ลงถึงกับโพสต์เดือดผ่านเฟซบุ๊กแบบรัวๆองค์แม่ไม่ได้ลงสนานยุ่งกับลียาคิดว่าจะรอดไหม
พร้อมกับบอกว่ายุ่งกับพี่ยังพอทนแต่มายุ่งกับลูกคือตาย
เออแล้วบอกอีกนะคะว่านักศึกษาผู้หญิงที่มีจุดประสงค์บางอย่าง
แล้วส่งข้อความผ่านลียาค่ะถึงต้องจัดการขั้นเด็ดขาด
โอ้โหงานนี้แม่ไม่ต้องลงมือเองจ้า
เพราะชาวเน็ตเขาตามเผื่อคอมเมนต์กันพลึบผ่านเพจเจ๊มอย๑๐๘
พร้อมกับเปิดวาร์ปนักศึกษาสาวคนดังกล่าวที่สงสัยกันว่าคนนี้นี่แหละที่ทำให้พี่ธัญญาถึงกับปรี๊ดแตก
พร้อมกับเผยภาพที่เธอเคยถ่ายรูปคู่กับพี่ธัญญาแล้วก็มีแคปชั่นของเธอนะคะ
บอกว่าเหม็นอันนี้เธอเป็นคนโพสต์เองนะน้องนักศึกษานะคุณงานนี้ทัวร์จะไม่ลงยังไงไหวล่ะคะลูก
ดราม่าร้อนทั้งหมดนี้บันเทิงไทยรัฐก็เลยต่อสายตรงไปสอบถามพี่เป๊กสัญชัย
ซึ่งเป็นสามีของคุณธัญญาเจ้าตัวก็ปฏิเสธให้สัมภาษณ์นะคะ
แต่คนสนิทของพี่เป๊กบอกว่าทางครอบครัวทราบข่าวทั้งหมดแล้ว
ตอนนี้ก็ได้เคลียร์เป็นการส่วนตัวกับน้องนักศึกษาที่โดนพาดพิงแล้ว
ซึ่งพี่ธัญญาเองก็ได้โพสต์ภาพคู่กับทนายเจมส์
ลงในโซเชียลแล้วก็เตรียมที่จะปรึกษา
ตอนนี้แค่ขู่นะคะถ้าหยุดก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าไม่หยุดเจอแน่
เห็นอ่านในคอมเมนต์โซเชียลค่อนข้างเยอะนะ
อ่านจากเพจอี เจี๊ยบเรียบด่วนมาเนี่ยเขาก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันบอกเออใช่ เป็นยังไง
ถ้าพ่อเนี่ยคนที่เป็นพ่อนะอันนี้ไม่ได้ว่าครอบครัวพี่ธัญญานะ
หมายถึงว่าพ่อคนอื่นก็ตามเนี่ยหรือว่าสามีคนอื่นก็ตาม
ถ้าไม่คิดถึงหัวจิตหัวใจภรรยาแล้วนึกถึงลูกของคุณเอาไว้ให้ดีนะคะ
ก่อนที่จะคิดตัดสินใจทำอะไรประมาณนี้นะจ๊ะ